วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความสำคัญของประเทศเพื่อนบ้านอีกหนึ่งประเทศ

มีเศรษฐกิจค่อนข้างจะเติบโตค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างนครโฮจิมินนะครับ
ก็มีการพัฒนาระบบการขนส่งมวลชนให้เชื่อมโยงกับเมืองหลวงเพิ่มมากขึ้น
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณนัทธิกากันพวงครับ

เป็นนัยสำคัญอย่างไรบ้างของเวียดนามครับ

ขณะนี้กรุงฮานอยค่ะ เป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามค่ะ

ในส่วนของการเติบโตของกรุงฮานอยซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนามนี้นะคะ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ
การขนส่งมวลชน ยานพาหนะ แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ
เพราะว่าการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเพิ่มขึ้นของชนชั้นกลางน่ะนะคะ
ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม แล้วก็วัฒนธรรมของชาวฮานอยเป็นอย่างมากค่ะ
ครับไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวฮานอยเนี่ย
ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของการค้าที่สำคัญค่ะ
มีการก่อสร้างโครงการก่อสร้างที่อยู่อาศัยมากเพิ่มขึ้นนะคะ
ลักษณะของบ้านเรือนก็เปลี่ยนไปค่ะ
จากตึกหน้าแคบทรงสูงก็เปลี่ยนเป็นชุมชนแบบคอนโดมิเนียม
เพื่อเชื่อมโยงเมืองต่างความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็จะส่งผลดีกับการลงทุนของเวียดนามอย่างไรบ้างครับ
รัฐบาลมีระบบคมนาคมขนส่งสินค้าจากภาคเหนือไปยังภาคใต้
นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เรายังใช้เส้นเส้นทางเดินรถเป็นหลักค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งทั้งหมด
โดยมีโครงการทางด่วนจากทางเหนือจรดใต้
ระยะทางประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบหก เส้นทางย่อยนะคะครับ
ที่จะค่อยสร้างแล้วก็ทยอยเชื่อมต่อกันค่ะ
บางส่วนก็ได้เสร็จสิ้นแล้วก็ทยอยเปิดใช้ตั้งแต่ปี
ค่ะ โครงการระยะที่สองเส้นทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรค่ะอื ม
จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเริ่มไปแล้วนะคะ

ขณะนี้มีบางเส้นทางที่ได้เปิดใช้แล้วเช่นกันค่ะ

สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากเส้นทางเหนือจรดใต้แล้วนะคะครับ
รัฐบาลก็ยังมีโครงการเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างส่วนอื่น ๆ

ฮานอยไปติดกับชายแดนจีนหนันหนิงค่ะ

ไปติดกับชายแดนลาวทางสะหวันนะเขต

ไปติดกับชายแดนทางเขมรค่ะ
เป็นทางคมนาคมที่เชื่อมต่ออันนี้นะคะ
เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสำคัญทางยุทธศาสตร์การขนส่งของเวียดนามค่ะ
ศักยภาพทางด้านการค้าชายแดนระหว่างลุ่มน้ำโขงรวมถึงจีนเนี่ย

ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อต้นทุนของการผลิตในเวียดนามด้วยค่ะ
อุตสาหกรรมไหนเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเติบโตมากที่สุด

ปีนี้ยังคงมุ่งเน้นอุตสาหกรรมเบาค่ะ
อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไฮเทคนะคะ

มีโครงการซอฟต์แวร์พาร์คขนาดใหญ่ค่ะ
ที่รัฐบาลได้อนุมัติไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
พื้นที่ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านไร่เอ่อถึง สองร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ
มีงบลงทุนราว หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ

รัฐบาลก็ได้อนุมัติโครงการใหม่บนพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ค่ะ
มูลค่าการลงทุนอีกประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ
ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับการลงทุนของกลุ่มทุนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น
ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมไฮเทคแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ

สินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายค่ะ

ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเกาหลีไทยแล้วก็จีน

เวียดนามนำเข้าผักผลไม้จากไทย
มูลค่ารวมถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเกือบสองเท่านะคะ ครับ

ขออีกหนึ่งคำถามสั้นเลยฮะเชิญเลยครับ
เวียดนามก็ยินดีสำหรับการลงทุน

เชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพของ

คุณภาพของสินค้าที่เราผลิตได้นะ

เนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มสัดส่วนทางการตลาด

ก็เป็นโอกาสทองของคนไทยในการไปลงทุนที่เวียดนามเพิ่มมากขึ้นนะฮะ

ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณนัติกามากนะครับ

คุณนัตติกากันพวงครับผู้จัดการสาขาฮานอยของธนาคารกรุงเทพนะครับ
ที่เวียดนามก็มาบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่ต้องการจะไปลงทุนที่ประเทศเวียดนามโดยเฉพาะกรุงฮานอยครับ